ยิงกันต่อเนื่องรัวเหมือนกันค่ะ

สามีเก่ายิงสามีใหม่จนเสียชีวิตค่ะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายอภิวัตรคลองบุญอายุสามสิบปีนะคะ
อยู่ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เป็นพนักงานปรายศนีย์อยู่ที่ดงขุยนะคะ

เหนือราวนมซ้ายหนึ่งนัดกระสุนฝังในเสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นน่ะนะคะ
บนถนนในหมู่บ้านบ้านกล้วยหมู่สิบ

ทะเบียนหนึ่งกไก่ททแปดศูนย์แปดหกนครสวรรค์รถจักรยานยนต์คันนี้เป็นของผู้เสียชีวิตค่ะ

คนยิงคือนายทองสุกแสงจันทร์อายุสามสิบปี
พิการด้วยนะคะแขนซ้ายพิการค่ะ
แต่คนนี้เป็นมือยิงนะคะในทองสุกเนี่ย
และนายวสันศรีสุวรรณอายุยี่สิบแปด
นายวสันเป็นคนช่วยล็อกคอร่วมกันก่อเหตุทั้งคู่เนี่ยค่ะ

ช่วงหกโมงครึ่งที่ผ่านมานะคะตำรวจสพดงขุยจับนายวสันได้
แต่ว่านายทองขุยยังหลบหนีนะคะ
เมื่อวานตอนเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือชาวบ้านเนี่ยเขาเพิ่งเสร็จจากงานบุญกระถิ่น

คนเห็นเนี่ยเล่าว่านายอภิวัฒน์ ขี่รถ
จอดคุยอยู่หน้าบ้านกับเพื่อนก็คือตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
สักพักนายทองสุกกับเพื่อน
คือนายวสันเป็นคนขี่นายทองสุกเป็นคนซ้อน
แต่สักพักขี่ผ่านไปแล้วนะคะเลี้ยวกลับรถมา
มาจอดคุยกับนายอภิวัฒน์ คุยได้แป๊บเดียวค่ะ
นายอภิวัฒน์ ชกใส่หน้านายทองสุก
ทีเนี้ยก็ซัดกันนัวเนียเลยแต่นายทองสุก
สู้แรงไม่ไหวด้วยความที่นายทองสุกพิการแขนซ้ายอะนะคะ
นายวสันก็เลยไปล็อกคอนายอภิวัฒน์
จังหวะนี้นายทองสุกก็เลยเอาปืนยิงใส่นายอภิวัตไปเลยนัดหนึ่ง
แล้วยิงแบบระยะกระชั้นชิดมากค่ะ

นายทองสุกยังไม่จบแค่นี้เอาปืนตบหน้าและกระทืบซ้ำด้วย
ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์หลายคนแต่ชาวบ้านบอกว่า
ไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะว่านายทองสุกมีปืนนะคะ
พอก่อเหตุเสร็จทั้งคู่ก็หนีไป
ปมเหตุที่มาก่อเหตุกันขนาดนี้เกิดจากอะไร
ทีมข่าวไปคุยกับน้องชายของผู้เสียชีวิตมานะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ ผู้หญิงครับ แย่งผู้หญิงกันครับ ครับ แย่งผู้หญิงกัน แล้วก็ เขาหนีตามพี่ชายผมมา อ๋อเป็นเป็นแฟนเก่าของคนนั้น แล้วเขาก็หนีตามพี่ชายมา แล้วมาอยู่ด้วยกัน ครับ ครับ
นี่ค่ะเหตุผลต้นเรื่องน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า

ทีมข่าวก็ไปคุยกับนางสาวกัญญารัฐเอี่ยมโฉมอายุยี่สิบเจ็ดภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
เธอบอกว่าอดีตสามีเป็นคนโมโหง่าย
สามีใหม่ของเธอมาก่อนค่ะ
แล้วเราอยู่กับแฟนเก่าเราเนี่ยนานเท่าไหร่ ประมาณสิบเดือนได้ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือน

ใช่แล้วหนูก็เลิกเพราะว่าเขาตีหนูก็เลยเลิกเขาจะเข้ามาแบบว่าป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไม่ยอมเลิก เขาเคยมาขู่ไหม เขาเขาก็แบบว่าบอกว่าถ้าเจอเขาก็จะยิงอะ

ใช่เขาบอกเขาจะยิงให้ตายเลย
คือนายทองสุกคนก่อเหตุเนี่ยเป็นสามีเก่าของนางสาวกัญญารัฐ

นี่นะคะแล้วนางสาวกัญญารัฐบอกว่าก็เคยคูบ่อย
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมาทำแบบนี้จริงนะคะ
คือในทองสุกมีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ

ตอนก่อเหตุยังไม่มีใครกล้าไปช่วยเลยอะค่ะ
ทีนี้ค่ะนางสมคิตคลองบุญอายุสี่สิบเก้าแม่ของผู้เสียชีวิต
ก็คุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าลูกทำงานปรายศนีย์ตั้งใจทำงาน
แต่ก่อนที่ลูกจะเสียชีวิตก็มีลางเหมือนกัน
ลูกพูดว่าฝากดูแลหลานด้วย
แล้วก็มีนกแสกมาร้องหลังบ้านสองวันติดติดกัน
แม่ฝันแปลกด้วยแต่แม่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าฝันว่าอะไร
นี่นะคะส่วนงานศพค่ะที่วัดบ้านกล้วยเมื่อช่วงเย็น
ครอบครัวก็ร้องไห้กันระงมนะคะเพื่อนญาติญาติมากันเต็มสาราวัด
ชาวบ้านบอกว่าที่มากันเยอะขนาดนี้เพราะว่านายอภิวัตผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เป็นคนดีเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทุกคนตกใจไม่คิดว่าจะถูกฆ่าแบบนี้
พันธุ์ตำรวจเอกสมบูรณ์สีแดงผู้กำกับสพดงขุยก็เลยบอกว่า
ตลอดคืนที่ผ่านมาตำรวจก็ไล่ล่าผู้ต้องหาทั้งคืนนะคะ
คือเมื่อช่วงเย็นจับนายวสันได้วสันเป็นคนที่มาช่วยล็อกคอ
จับได้ที่ป่าละเมาะห่างจากจุดเกิดเหตุไปหลายกิโลเลยนี่คือนายวสัน
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวนายทองสุกที่เป็นคนยิงอะค่ะที่พิการแขนซ้ายอะค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าได้เบาะแสมาแล้วว่าไปกบดานอยู่ที่ไหนแต่ยังจับตัวไม่ได้นะคะ